เพราะว่าเหลือเวลาอีกสามวันเท่านั้นก็จะถึงวันนัดโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกันแล้ว
ความชัดเจนจากพรรคต่างๆนี่บางพรรคก็เลือนลางอยู่

หวังว่าอย่างนั้น ทุกคนรอลุ้นนะฮะ
หวังว่าจะมีวันนั้นและวันนั้นก็จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้น
แต่ว่าความชัดเจนจากทางพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้เองก็ยังคงเลือนลางอยู่เหมือนกัน

ถูกต้องนะคะแต่ว่าทางพรรคพลังประชารัฐเองก็ระบุนะคะว่า
ตอนนี้พยายามทำอย่างดีที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็วนะคะ
นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
กล่าวถึงความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลว่า
ขณะนี้พักพลังประชารัฐกำลังพยายามเดินหน้าอย่างถึงที่สุด
ที่จะให้มีการตั้งรัฐบาลโดยเร็วตามที่ประชาชนคาดหวัง
ซึ่งพรรคพลังประชารัฐอยู่ระหว่างรอตัดสินใจการตัดสินใจของพรรคการเมืองอื่นๆ
และหวังว่าจะได้รับคำตอบในเร็วนี้นะคะ
ส่วนทางด้านของนายชูศักดิ์สิรินินแกนนำพรรคเพื่อไทยระบุว่า
การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของรัฐสภาชุดนี้
อาจจะจบลงด้วยการกระทำที่ขัดรัฐธรรมนูล
เพราะรัฐสภาต้องพิจารณาเสียก่อนว่า
แคนดิเดตของผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
มีคุณสมบัติครบและไม่มีสัญลักษณ์ต้องห้ามหรือไม่
โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะหัวหน้าคอสช.
เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
ซึ่งเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญหรือไม่
นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นการสัญหาสว.
ที่ถูกกล่าวหาว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูล
และปัญหาสวผู้โหวตได้กระทำการอันขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือไม่
ซึ่งมีสิทธิ์ถูกร้องว่าการกระทำทั้งรัฐธรรมนูล
และมาตรฐานทางจริยธรรมเพราะผู้ที่สรรหาสวมาก็คือคสช.ค่ะ

เขามีการจัดทำผลสำรวจความเห็นในหัวข้อ
ความรู้สึกประชาชนต่อบทบาทของพักประชาธิปัตย์ในขณะนี้
เพราะตอนนี้เหมือนเป็นตัวชี้เกมแล้วว่าตกลงคุณจะเอายังไงกันแน่
ซึ่งร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด มองว่าพรรคแตกแยกมากเกินกว่าที่จะตัดสินใจทางการเมืองได้
ค่ะบอกว่าเดินเกมทางการเมืองเพื่อต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีแน่
ส่วนร้อยละสิบเจ็ดจุดหกหนึ่งบอกว่าเป็นพักที่ชอบอ้างอุดมการทางการเมืองเท่านั้นแหละ
แต่พอถึงเวลาเข้าจริงเลือกอะไรมองอะไร
ทีนี้นายอลงกรพลบุตรรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เขาว่ายังไงคะ
เขาบอกแบบนี้คือความเห็นของประชาชนจะบวกหรือลบก็เป็นเสมือนกระจกเงานะ
ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาพัก
เขาก็ยืนยันด้วยนะคะว่าพรรคประชาธิปัตย์น้อมรับความเห็นของประชาชนทุกประเด็น
เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขโดยเร็วค่ะ
ซึ่งนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคก็ได้มีการเรียกประชุม
คณะกรรมการยุทธศาสตร์ภักดิ์ในวันพรุ่งนี้
เพื่อที่จะกำหนดยุทธศาสตร์แล้วก็วิสัยทัศน์ใหม่ของพรรค
และจะนำผลสำรวจความเห็นของประชาชนเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
มาประกอบการพิจารณาในการประชุมด้วยนะคะ

ต้องหลังจากเปิดวันหยุดในวันที่สี่ที่ห้าต้องติดตามกันต่อเนื่องด้วย